ราคาสับปะรดเนี่ยช่วงหลังๆ ราคาบางพันธุ์บางสายพันธุ์ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นพาคุณผู้ชมมาดูกันว่า ถ้าไปเช็คราคาณขณะนี้แล้ว
เพราะว่าสับปะรดเองจะว่าทำอาชีพก็ได้
เป็นผลไม้ที่หลายคนชอบรับประทานชอบจะไปซื้อก็มาดูราคากันก่อนนะครับ
ตัวเลขเนี่ยเบื้องต้นพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันก่อน
ว่าข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนั้นบอกว่า
ผลผลิตของสับปะรดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ปีนี้ปี หกสิบ เนี่ยประมาณสัก สองแสนหนึ่งหมื่น ตันด้วยกัน
โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ
โดยปริมาณผลผลิตนี้เพิ่มมากขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประมาณสัก สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
คราวนี้ ตัวเลขที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ
นี่คือปริมาณผลผลิตสับปะรด
ส่วนตัวเลขการส่งออกสับปะรดครับ
ถ้าหากว่าไปดูตัวเลขการส่งออกเนี่ยพบว่าการส่งออกสับปะรด
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับรวมแล้วประมาณสักหนึ่งล้านแปดแสนตันสด
เพิ่มขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันกับปี สองพัน
และสำหรับราคาสับปะรดครับ
ถ้าเป็นสับปะรดโรงงานกิโลกรัมละ หกบาท ห้าสิบสาม สตางค์
จะลดลงมาจากสัปดาห์ก่อน ซึ่งอยู่ที่ประมาณสัก สิบ บาทนิดๆนะครับ
ส่วนสับปะรดบริโภคกิโลกรัมละ สิบสาม บาท หกสิบสี่ สตางค์
ราคาลดลงมาเล็กน้อยจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้น
สาเหตุที่ทำให้ราคาสับปะรดในบ้านเราลดลงอย่างต่อเนื่อง
เนื่องมาจากว่าพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่สับปะรดนะครับ
ก็จะเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อจะได้ส่งขายส่งออกสู่ตลาด
ทำให้อาจจะไม่ค่อยได้คุณภาพ
โรงงานแปรรูปสับปะรดก็เลยปรับราคาลงมานั่นเองนะครับในการรับซื้อ
คราวนี้ไปดูราคาสับปะรดตลาดไทยกันครับคุณผู้ชมครับ
ใครจะไปซื้อไม่ว่าจะไปซื้อรับประทาน
ซื้อไปฝากหรือซื้อมาทำอย่างอื่นเนี่ยนะครับ
สับปะรดตลาดไทยถ้าเป็นสับปะรดน้ำศรีราชาลูกใหญ่
โอ้โหกิโลกรัมละตอนนี้ ยี่สิบสาม บาทนะครับ
ถ้าลูกเล็กจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสาม บาท
ต่อไปเป็นสับปะรดปัตตาเวียครับเบอร์ใหญ่

ปัตตะเวียเบอร์ใหญ่ลูกละประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาท
ถ้าลูกกลางลูกเล็กราคาก็ลดหลั่นกันลงมา
ถ้าราคาน้อยที่สุดประมาณสัก สาม บาทต่อลูก
สำหรับปัตตะเวียลูกเล็กนะครับ
แล้วก็ภูแลเป็นผลสดนะครับแบบปอกเปลือก
กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นราคาสับปะรดที่รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ถ้าหากว่าจะไปซื้อเช็คราคาแบบนี้แล้ว
จะได้บริหารจัดการเงินในกระเป๋าได้ถูกนะครับ